ทีนี้วันนี้ก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของสัญชาติ

คือน้องบางคนเป็นคนไร้สัญชาติอยู่
เพราะว่าทางคุณพ่อคุณแม่เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์
ก็เลยต้องมีการไปตรวจสอบว่าได้ยื่นเรื่องเอาไว้หรือยัง
เรื่องถึงขั้นตอนไหนอะไรยังไง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยืนยันว่าไม่ได้จะไปมีอภิษฎอะไรเหนือคนอื่นที่เขาขอสัญชาตินะคะ
ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขตามขั้นตอนเหมือนกัน
ทีนี้พอไปตรวจสอบแล้วน้องเขายื่นเรื่องเอาไว้แล้ว

ท่านอธิบดีกรมการปกครองก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการให้สัญชาติไทยกับทีมหมูป่าบางคนที่ยังไร้สัญชาติอยู่นะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติ แต่ว่าเขาได้ยื่นเอกสารกันไปก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ ร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัสอธิบดี
ก็ให้ข้อมูลกับทางไทยรัฐทีวีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการให้สัญชาติไทยกับน้องๆทีมหมูป่า บางคนที่ยังไร้สัญชาติตอนนี้ทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆอยู่
มีสองแนวทางค่ะ คือการยื่นขอตามมาตรา ยี่สิบสาม และมาตรา เจ็ด ทวิ ส่วนกรณีของโค้ชเอก แม้จะไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยก็ไม่เป็นอุปสรรคอะไรนะคะ ยืนยันว่าการพิจารณาการให้สัญชาติของโค้ชเอกและน้องทีมหมูป่าอีกสองคน ไม่ได้ทำให้หลังจากเกิดเหตุการณ์ติดถ้ำหลวงนะคะ แต่ว่าเขาได้ยื่นเรื่องเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วจะ
ก็เลยถือโอกาสว่าอะหยิบขึ้นมาพิจารณาดูนะคะ ครอบครัวได้ยื่นมาก่อนหน้านี้สักพักแล้วอะค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงของท่านอธิบดีกรมการปกครองอธิบายเรื่องนี้นะคะ
สองส่วนเรื่องคุณสมบัติของตัวเด็กเองถ้าเกิดในไทยนะครับเกิดในไทยก็ต้องมีหนังสือรับรองการเกิดกับสำนักทะเบียนที่แจ้งเกิดเนี่ยหรือหนังสือรับรองการเกิดที่เกิดในไทย
อย่างเช่นสามคนสองคนอยู่ในเขตเทศบาล เทศบาลอะไร
เวียงพันคำอะไรเงี้ยเขาก็ ต้องไปเอาหนังสือรับรองการเกิดจากเทศบาล

แล้วก็มายื่นเรื่องที่อำเภอ

คณะรัฐมนตรี เงื่อนไขตามมติ
คณะรัฐมนตรีเจ็ดธันวาห้าเก้า นะครับก็เป็นการขอตามมาตรา ค่ะ
ซึ่งการอนุมัติก็เป็นอำนาจของนายอำเภอ นะครับ ก็เขาก็จะมาดูคุณสมบัติของพ่อแม่ อื มค่ะแล้วอย่าง
พ่อแม่ก็เป็นชนกลุ่มน้อยซึ่งทราบว่าก็เป็นชนกลุ่มน้อยแล้วมีการขึ้นทะเบียนประวัติไว้แล้วอะไรไว้แล้ว
นะครับเราอยู่ในไทยเกินกว่าสิบห้าปีแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ทุกอย่างก็ดูแล้วน่าจะ
ได้ มีโอกาสไหมคะ มีจะมีข่าวดีไหมคะท่านอธิบดี ก็ก็ก็ดูแล้วก็ก็ก็น่าจะ
เข้าองค์ประกอบอะไรต่างๆพอ สมควรก็เป็นดุลพินิจของนายอำเภอที่จะใช้ ข้อมูลหลักฐานนี้เป็นข้อพิจารณาในการในการ อนุมัติอนุญาตให้สัมภาษณ์อืม อ่า
เนี่ยค่ะ ถ้าไปดูตามระเบียบมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ได้มีการขยายสิทธิ์การขอสัญชาติให้กับคนทุกกลุ่ม ครับ
ซึ่งการจะให้บัตรประชาชนกับบุคคลที่ขอสัญชาติไทยถ้ามีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเป็นอำนาจของนายอำเภอที่จะอนุมัติ
แต่หากมีอายุเกิน สิบแปด ปีก็เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะนะคะ
คือที่เราพูดกันเรื่องสัญชาติของน้องเนี่ยก็เพราะว่ามีสโมสรฟุตบอลต่างประเทศ

ก็เลยทราบกันว่าอ้าวบางคนคงจะไปไม่ได้ซะละมั้งถ้าเกิดจะได้ไปกันจริงนะ
เพราะว่ายังไม่มีสัญชาติทำหนังส่งหนังสือเดินทางข้ามประเทศอะไร
เขาจะไปฝึกซ้อมในต่างจังหวัดอะไรยังยากเลยเดินทางออกไปเนี่ยนะคะนอกพื้นที่
แต่ก็มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วมาตรฐานมันจะ
ได้รับอภิษฎอะไรมากกว่าคนอื่นหรือเปล่า
ไม่นะคือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่า
ไม่ได้เป็นแบบอภิษฎเหนือกว่าคนอื่น
ตอนนี้เขาก็เลยเดี๋ยวจะมีการประชุมนัดพิเศษกัน
กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคุณเตือนใจดีเทศ
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการคุยกับนายอำเภอแม่สาย
ถึงการขอสัญชาติของทีมหมูป่าทั้งสามคน
คือจากการตรวจสอบเนี่ยต้องดูว่าเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่า
เรื่องต้นคือเข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับสัญชาติได้นะคะ
แต่ว่าพื้นที่ชายแดนไม่ได้มีแค่ทีมหมูป่านะ
ที่เขามีปัญหาเรื่องของไร้สัญชาติยังไม่มีสัญชาติไทย
ทีนี้เขาก็เลยจะมีการประชุมนัดพิเศษเลยค่ะ
รวมปัญหาทั้งหมดทั้งหมดที่มีอยู่มาประชุมกัน
แล้วก็มีการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา
ต่อคณะรัฐมนตรีภายในเดือนตุลาคมนี้
คือไม่ใช่จะดูเป็นกรณีพิเศษเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น
เพราะว่าคนที่เขาขอสัญชาติเนี่ยมีเป็นแสน
แล้วก็มีการเปรียบเทียบไปยังกรณีของ เด็กชายหม่องทองดี
ถ้ายังจำได้ตอนนี้เป็นนายหม่องทองดีแล้วอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว
ย้อนไปสักเมื่อตอนอยู่ปสี่

เด็กชายหม่องนี้ก็คว้าแชมป์เครื่องบินกระดาษพับ

ซึ่งเรื่องนี้อธิบดีกรมการปกครองบอกว่า
ที่มีการเปรียบเทียบกับกรณีของหม่องทองดี
ปัจจุบันหม่องทองดีก็ยังไม่ได้สัญชาติไทยเลยนะ
ขอมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยจากการตรวจสอบหลักฐาน
พบว่ามันคนละกรณีกัน
เพราะว่าหม่องทองดีพ่อกับแม่ของหม่องทองดีเนี่ย
เป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าแต่ว่าทีมหมูป่าเนี่ยเขาเป็นลูกของชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ของไทยอยู่แล้ว
เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ เพราะฉะนั้นข้อ กำหนดกฎเกณฑ์ต่าง

ถ้าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
เป็นการก่อคุณงามความดีการขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศ
เป็นกรณีพิเศษเนี่ยมันก็ขอได้

แล้วก็มีการทำเรื่องกรณีพิเศษก็ไปแข่ง